มีหญิงชายคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกันนะฮะผู้ชายเป็นเจ้าของร้านเครื่องเสียงนะต้องการจะขับรถไปซื้อของระหว่างที่จะถอยเข้าซองที่จอดรถหลังห้าง ให้ผู้หญิงเนี่ยแฟนลงไปก่อน ครับ
ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับแฟนบอกว่าโอ้โชคดีที่ที่เขาให้หนูลงมาก่อน
ที่บริเวณลานกว้างหลังห้างโลตัสเอ็กเพรสนะครับตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ไฟลุกไหม้กระบาดคันนี้อย่างหนักมากเป็นเชฟโรเล็ตสีเทาดำนะฮะ
นายสิทธิชัยงามเลิศจริยากุลอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านเครื่องเสียงรถยนต์เป็นคนขับ
ติดอยู่ข้างในออกมาไม่ได้ถูกไฟคลอกเสียชีวิต
ภาพที่เห็นจะมีชาวบ้านเอาถ้วยถังกระมังหม้อเอาโอ่งเอ่ยอะไรเอ่ยไปตักน้ำมาลา
แต่มันก็ดับไม่ได้นะฮะแล้วไฟมันลุกไหม้อย่างแรงลามทั้งคันเลยครับ
สักพักหนึ่งดับเพลิงมาถึงใช้หัวฉีดน้ำดับเพลิงประมาณครึ่งชั่วโมงก็ดับได้
แต่ก็ไม่ทันนะฮะคนขับรถเสียชีวิตไปแล้ว
สอบถามแฟนสาวของนายสิทธิชัยก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยถอยรถ

จากนั้นเสียงระเบิดตู้มขึ้นมาครับแล้วไฟก็ลุกพลึบอย่างแรง
นะประตูมันก็ล็อกเปิดไม่ได้แล้วก็ครอกแฟนเขา
เสียชีวิตอยู่คารถเลยครับ
อ๋อไฟรถระเบิดเลยเหรอ เราเราออกมาได้คนเดียวใช่ไหม ใช่ หนูเขาให้หนูลงแล้วถอยรถเก๋งออก เขาจะถอยรถเข้า อ๋อ โอ้โหนี่เห็นไหมนะตกอกตกใจอยู่เลยคาตาแบบนี้
เดี๋ยวตำรวจจะนำศพไปพิสูจน์ก่อนนะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบหลักฐานว่ารถกระบะคันนี้มันระเบิดได้อย่างไร
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดัดแปลงหรือว่าการไปทำให้ระบบเครื่องเสียง
ระบบไฟมันขัดข้องหรือเปล่านะฮะแต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์สลดที่มันเกิดขึ้นนะครับ